ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกรความรักคนที่มีรักในที่ทำงาน
จะผูกพันสร้างอนาคตร่วมกันแน่นอน ส่วนคนที่คบกันใหม่ๆ
ต้องขยันหมั่นเกี้ยวระวังคู่แข่งทำคะแนน
คนที่เพิ่งแต่งงานมีโอกาสได้ลูกแฝด
สุขภาพเวียนหัวง่ายหน้ามืดตาลาย
อาการผิดปกติเกี่ยวกับการกินไม่ตรงเวลาไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรง
มีแค่หกล้มหกลุกใกล้แหล่งน้ำของมีคมบาดเล็กน้อย
การเงินคล่องตัวมีรายได้จากงานประจำเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ได้เงินค่าตัวแทนนายหน้าและงานให้คำปรึกษาในกิจการต่างๆ
การงานได้คบค้ากับนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ
ที่ช่วยให้งานราบรื่นด้วยดีมีฐานะทางสังคมมั่นคง
งานทุกชิ้นมีผลเป็นเงินเป็นทอง
การซื้อขายดีมีผลกำไรตลอดเดือน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์